บรรยากาศ เออบรรยากาศวางเวงเหลือเกิน

ผีทั้งลูกค้าผีทั้งพนักงาน
เออมีทาบอกนิดนึงตกใจ
นี่ผีไทยนี่นุ่งโจงมาเลยโจงกระบือมาเลย

โอเคแต่ห่มสบายมาด้วย

กลัวก็กลัวนะแต่ใจก็สู้เหมือนกัน

เป็นบรรยากาศฮาโลวินของร้านนี้เขา
แม้จะเป็นคืนก่อนฮาโลวินหนึ่งวันแต่
ลูกค้าและพนักงานก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีครับ

ร้านมีบริการแต่งหน้าให้ฟรีด้วย

ผีไทยก็มีนะผีจีนก็ได้

หรือจะไปจับผีก็ได้เหมือนกันมาที่ร้าน

จังหวัดปราจีนบุรีครับ